คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเช้าวันนี้ค่ะที่ข้างสนามฟุตบอลในพื้นที่อำเภอเมือง
จังหวัดสุพรรณบุรีมีผู้ชายคนหนึ่งอายุสี่สิบแปดแล้วนะคะ
เขาก็วิ่งออกกำลังกายแล้วก็คนใกล้ชิดบอกว่าเขาวิ่งออกกำลังกายเป็นประจำ
ปรากฏว่าวิ่งวิ่งอยู่ล้มฟุบหน้าคว่ำแล้วก็เสียชีวิตเลย
คาดว่าหัวใจวายค่ะแล้วก็ผู้ตายเนี่ยเป็นว่าที่เจ้าบ่าวด้วย
นี่ค่ะมีภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นชัดนะคะ
นี่ฟุบแล้ว นี่คว่ำหน้าลงไปแบบนี้ค่ะ
นี่เขาวิ่งวิ่งแล้วเขาก็เนี่ยค่อยชะลอลงไปนั่งเหมือนหมดแรงอะค่ะ
ครับ นี่คือข้างสนามฟุตบอลย่าเทียมนี่คว่ำลงไปเลย
นอนฟุบคว่ำหน้า นี่คือเสียชีวิต แล้วอยู่อย่างนั้นเลยค่ะนิ่งไปเลยค่ะ
ใช่ค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
ประพันธ์ผิวเกลี้ยงอายุสี่สิบแปดตามภาพเลยค่ะใส่เสื้อสีส้ม
เป็นเสื้อกีฬานะคะกางเกงขาสั้นสีดำรองเท้าผ้าใบสีดำ
ความหน้าเสียชีวิตอยู่แบบนั้นครับเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่มีร่องรอย
การถูกทำร้ายอะไรมีแค่รอยถลอกที่หน้าคาดว่าเพราะล้มแล้วหน้าถลายไปกับ
ผืนตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงคาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว
ไม่ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมงค่ะจากการสอบถามคนใกล้ชิดเนี่ยนะคะ
ตัวนายประพานผู้ตายทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ที่กรุงเทพ
สร้างบ้านอยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
เพราะเตรียมจะให้บ้านหลังนี้เป็นเรือนหอครับ
แล้วก็มาดูความคืบหน้าการสร้างเรือนหอเป็นประจำอืม
แต่เขาออกกำลังกายบ่อยแต่มีโรคประจำตัวไง ครับ
เป็นโรคหัวใจอยู่แล้วทุกเช้าที่ไปสุพรรณบุรี
ไปดูความคืบหน้าการสร้างเรือนหอเนี่ยค่ะไปวิ่งทุกเช้าเลยนะคะ
เช้ามืดปุ๊บออกไปวิ่งปั๊บชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าเห็นบ่อย
ก็ไปวิ่งคนเดียวเนี่ยค่ะแต่ปรากฏว่าเช้าวันนี้
หัวใจวายเฉียบพลันคาดว่าเป็นแบบนั้น
ก็คือวิ่งวิ่งแล้วหมดแรงลงไปนั่งแล้วก็หน้าคว่ำลงไปเลยนะคะ
ตามภาพจากกล้องวงจรปิดคือตอนแรกเจ้าหน้าที่ก็สงสัยว่า
เอ๊ะใช่หัวใจวายหรือเปล่าก็ไปดูกล้องวงจรปิด
แล้วภาพมันค่อนข้างชัดครับญาติก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็มอบศพให้กับญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ
อืม อ่าก็แสดงความเสียใจด้วยนะฮะ ค่ะ